มาเท้าความกันหน่อยสำหรับกรณีอุบัติเหตุทางรถยนต์
ของนางเอกสาวคนหนึ่งที่ถูกแชร์ว่าโลกโซเชียลว่ามีการเฉียวชนกันนะคะ
กับรถแท็กซี่คันหนึ่งซึ่งสืบไปสืบมาก็คือนางเอกสาวหยาดทิพย์ราชปานของเรานี่แหละ
โดยตัวเธอเองก่อนหน้านี้ก็ออกมายอมรับผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัวแล้วนะคะ
ว่าเธอเนี่ยอยู่ในเหตุการณ์จริงแต่ทุกอย่างก็มีการเคลียร์กันอย่างลงตัว
มีการใช้ค่าเสียหายจากประกันภัยไปเรียบร้อยแล้วมีเอกสารมีคุณตำรวจดูแลคดี
ทุกอย่างอย่างถูกต้องแต่ภายหลังข่าวกลับถูกบิดเบือนไปหมด
ย้ำด้วยว่าแม้จะไม่ใช่คนขับแต่ก็เสียใจกับเหตุการณ์นั้นอยู่ไม่น้อย ค่ะ
แต่ดูเหมือนว่ากระแสวิภาควิจารณ์มันไม่จบไงคุณคือปากต่อปากพูดกันไปเรื่อยเนาะ
ระบุว่าเหตุการณ์ที่รุ่นพี่ขับรถชนแท็กซี่นั้นคนขับแท็กซี่ติดต่อมาขอเงินเพิ่ม สองหมื่น บาท
แต่รุ่นพี่ของเธอเนี่ยยินดีจ่ายให้หนึ่งหมื่นบาทเพราะเห็นว่าคืนนั้นมีการเคลียร์กันเรียบร้อยแล้ว
มีประกันชดใช้ค่าเสียหายให้แล้วค่ะแต่ทางแท็กซี่เนี่ยเขาก็ยังติดต่อมาขอค่าใช้จ่ายเพิ่ม
เขายืนยันว่าเขาลำบากจริงแล้วก็ได้มีการพูดผ่านสื่อไปแล้วว่าไม่ได้ตั้งใจพูดให้หยาดเสียหาย
ทางเราก็เห็นใจรุ่นพี่ของเธอจึงยินดีช่วยเหลือให้เงินไปสองหมื่นบาทตามที่เขาขอมา
ตอนนี้คนขับแท็กซี่ได้เงินเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะอันนี้คือทางด้านของคุณหยาดที่เขาออกมา
ยืนยันอีกครั้งผ่านทางอินสตาแกรมทั้งนี้ดาราสาวได้กล่าวทิ้งท้ายด้วยว่า
รถชนครั้งนี้เป็นอุบัติเหตุคนที่สนุกปากนำไปพูดเติมแต่งการกระทำคนอื่น
พูดให้ข่าวบิดเบือนทำให้ดูแย่เพียงเพราะใช้คำว่าเขาเป็นดารามันส่งผลกระทบกับจิตใจและครอบครัวของเขามากกว่าที่คุณคิดนะคะ
คือต้องบอกว่าในโลกโซเชียลเนี่ยพอเวลามันมีกระแสอะไรเกิดขึ้นสักอย่างหนึ่งเนี่ย
คนส่วนใหญ่ก็จะเข้าไปถาโถมเข้าไปคอม เมนต์เข้าไปแสดงความคิดเห็น นะคะโดยที่บางครั้งลืมไปว่ามันจะไปกระทบกับชีวิตของคนอื่นเขาหรือเปล่านะคะใช่วิพากษ์ วิจารณ์ค่ะ ใช่
ซึ่งจริงแล้วเนี่ยถ้าคิดถึงในทางกลับกันว่าเป็นคนปกติขับรถเฉียวชนมีประกันมาจ่ายให้มีประกันมาเคลียร์ให้ทุกอย่างมันเคลียร์ไหมคุณว่า
จริงแล้วเนี่ยอุบัติเหตุมันไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นนะ คำว่าอุบัติเหตุก็คือ อุบัติเหตุถูกต้องไง แล้วเมื่อมันเกิดขึ้นแล้วมัน
ใช่พอมันเกิดขึ้นแล้วเนี่ยเขาก็มีการเยียวยาแล้วก็มีการชดใช้ค่าเสียหายไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ